เป็นมหากราบเรื่องนี้ ใช่ค่ะ ตามมาปีกว่าแล้ว
เมื่อวานก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่สื่อจับตารอนะคะ
มีการแถลงจากทางพบตร.
แล้วก็ลุงพลเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไล่ไทม์ไลน์คร่าว

ไปลงบันทึกประจำวันที่สนปทุมวัน
ทีนี้พอมาถึงแล้วเนี่ยก็ไปกองบังคับการ
ภูธรจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็นำตัวไปฝากขังที่สภ.กกตูม อืม ใช่ ทีนี้หลังจากนี้จะยังไงต่อคือต้องรอ วันศุกร์ ถึงจะขออำนาจศาลฝากขัง เพราะว่าไม่ทันเมื่อวานนี้ ดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ แสดงว่าเมื่อคืนเนี่ย นอนคุกคืนแรก ครับ ครับเออครับ ครับ
นอนคุกคืนแรกเมื่อคืนนี้เป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่
โลสีเหลือง สีขาว ใช่ ค่ะ อืม เพราะเมื่อวานใส่เสื้อยืดสีขาว นะฮะ ก็ใส่ นอนคุกทั้งคืนตอนเช้า ก็ได้เปลี่ยนแล้วเพราะป้าแตนเนี่ยเอาเสื้อไปให้นะฮะ ใช่ค่ะแล้วก็เอาข้าวกระเพราทะเลไข่ดาวซึ่งเป็นของโปรดของลุงพลเนี่ยนะคะไปให้รวมถึงเอาพวกยาสีฟันแปรงสีฟันก็เอาไปให้ด้วย
ทีนี้พอเปลี่ยนเสื้อผ้ากินข้าวเสร็จแล้ว
ตำรวจก็นำตัวลุงพลออกมาพิมพ์ลายนิ้วมือ
ตรงนี้ค่ะก็เป็นขั้นตอนบันทึกการจับกลุ่มในสำนวนคดี
แต่ถ้าถามว่าจริงแล้วทางสพเขามีข้าวปลาอาหารให้ไหม
ก็มีนะจริงเขามีข้าวปลาอาหารให้สามมื้อครบ
แล้วก็เรื่องของการกำหนดเวลาเยี่ยมก็ปกติแล้วฮะแปดโมงถึงเก้าโมงเช้า
เที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
นะครับก็คราวนี้ป้าแตนก็ไปเยี่ยมตั้งแต่เช้าเลย
นี่เปลี่ยนชุดใหม่แล้วเสื้อที่ป้าแตนเอามาให้

ใช่ทีนี้พอป้าแตนไปเยี่ยมตอนเช้านะคุณนักข่าวก็ต้องถามแหละ
แตนคือได้คุยกับลุงพลแล้วเป็นยังไง
ป้าแตนก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าลุงพลก็ไม่ได้รู้สึกกังวล

แต่ว่าสิ่งที่อยากทำที่สุดในตอนเช้าก็คือล้างหน้าแปลงฟัน
ทีนี้ป้าแตนก็บอกว่าตัวป้าแตนเองอยากเป็นตัวแทนของลุงพลนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีแฟนคลับทุกคนที่ให้ความช่วยเหลือ
ทีนี้ก็ถามเรื่องเกี่ยวกับหลักทรัพย์ในการประกันตัวลุงพลในวันพรุ่งนี้
แตนบอกว่าก็เป็นโฉนดที่ดินที่ได้รับจากผู้ใหญ่ใจดี
แล้วก็แฟนคลับหลายคนหยิบยื่นมาให้
ทีนี้แนวทางการต่อสู้คดีเนี่ยนะคะก็ถามป้าแตนแหละ
แตนบอกว่าเออเอาจริงถ้าเกิดเป็นเรื่องแนวทางการต่อสู้เนี่ย
ก็ให้ทนายความทนายสิทธาเป็นคนจัดการทั้งหมด
แล้วก็ยังยืนยันเรื่องความบริสุทธิ์ของลุงพลเหมือนเดิมตั้งแต่ต้นเลยนะคะอะเดี๋ยวฟังเสียงป้าแตนตอนนี้หน่อยนะคะ ครับ ไม่ค่อยปกติอะ สีหน้าอาการ
เครียดหรืออะไรไหมครับ ไม่กังวลใจอะไรเนาะ ก็ไม่ไม่ปกติ จ้ะก็คือเหมือนนั่นแหละเหมือนป้าบอกแหละ เราไม่มีไม่ไม่ไม่ทำความผิดอะไร เราก็แค่ตั้งหลักสู้
ก็ดีค่ะอย่างน้อยน้องๆก็ ด้วยความที่ เนาะ ป้าพยายามทุกอย่าง
คือเราเอาใจซื้อมาน้องเข้ามาก็ดีใจมาก
เมื่อวานเห็นภาพน้องเข้ามาแล้วก็แม่แล้วก็พ่อเข้ามา
แล้วก็ปู่ย่าทุกคนก็คือมาให้กำลังใจแล้วก็ รวมถึง หลายคนที่อยู่ข้างนอก
นะครับนี่ก็เป็นคำให้สัมภาษณ์ของป้าแตนนะครับ
แล้วก็ป้าแตนเปิดเผยสั้นบอกว่าลุงพลก็นอนหลับสบายดี
แล้วก็ตัวป้าแตนเองก็นอนหลับสบายดีไม่ได้มีความกังวลใจไม่ได้เครียดอะไรนะฮะ
หลังจากนี้ก็ปล่อยให้ทนายดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายแหละครับ
ส่วนกรณีที่ย้อนกลับไปพูดถึงไทม์ไลน์ของลุงพล
ไทม์ไลน์ของลุงพลในช่วงวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสาม
วันที่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปนั้น
ซึ่งจากข้อมูลของตำรวจที่ระบุว่าลุงพล
รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปตอนช่วงที่ไปรับพระ
เรื่องนี้ป้าแตนยืนยันนะฮะว่าลุงพลเนี่ยมารู้ว่าน้องชมพู่หายไป
ก็ตอนที่ไปเจอกับป้าแตนที่หน้าบ้านของป้าถอน
ไม่ได้ไปรู้ตอนที่ไปรับพระ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้มีการโทรศัพท์ไปบอกลุงพล
เพราะที่บ้านมีโทรศัพท์เพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้น
อันนี้สิ่งที่ป้าแตนพูดนะ
แล้วก็โยงไปถึงเรื่องของหลักฐานเรื่องของคดี
เออก็บอกเหมือนกันนะคะบอกว่าไม่ได้ยืนยันว่าเป็นของลุงพล
เพราะว่าหลักฐานที่พบเนี่ยมีเส้นผมหรือว่าเส้นขนของน้องชมพู่

อันนี้เป็นประเด็นออกมาเมื่อวานนี้นะ
เขาบอกว่าแนวทางการสืบสวนในทางลับ

พบว่ามีเส้นขนเส้นผมของน้องชมพู่อะไรเนี่ย
หรือว่าชิ้นส่วนของศพน้องชมพู่อยู่ในรถของลุงพล
แตนบอกแบบนี้จริงก็ปกติไหม
เพราะว่าน้องชมพู่ก็ขึ้นรถลุงพลป้าแตนบ่อย
เวลาที่ไปด้วยกันน้องชมพู่ก็อยู่ในรถ
ก็ไม่แปลกไหมถ้าเกิดว่าเส้นขนเส้นผมของน้องชมพู่
จะตกอยู่ในรถอันนี้มันเป็นไปตามปกติ
แล้วเมื่อวานในทางลับออกมาอีกนะฮะ
ว่าระบุว่าแนวทางการสอบสวนเนี่ย
พบว่าเส้นผมของน้องชมพู่สามสิบหกเส้นที่ถูกตัด
มันมีลักษณะเหมือนเส้นผมหรือเส้นขนของลุงพล

อันนี้เมื่อวานเขาเปิดเผยออกมานะฮะ
แต่ทีนี้เรื่องข้อมูลที่เปิดเผยออกมาเนี่ย
ต้องรอฟังทางตำรวจอย่างชัดเจนซะก่อน
ว่าอะไรมันคือหลักฐานที่มัดตัวลุงพลนะครับ
แตนก็ยังบอกว่าลูกสองคนที่อยู่บ้านก็ถามถึงพ่อเหมือนกัน

ซึ่งก็ทำให้ตัวป้าแตนเองเนี่ยตอนนี้ก็มีกำลังใจมากขึ้นนะคะ
แล้วก็บอกกับลุงพลด้วยบอกว่าลูกเนี่ยยังไม่มาเยี่ยมพ่อที่โรงพักนะ
จะรอพ่ออยู่ที่บ้านก็ส่งกำลังใจมาให้พ่อ
ส่วนที่โรงพักษพกกตูมก็เป็นโรงพักขนาดเล็กนะ
เขาก็ต้องเอาเชือกมากั้นรอบโรงพักเลย
เพราะว่าเขาไม่ให้คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไป
ซึ่งลุงพลห้อง คุมขังลุงพลจะอยู่ชั้นสอง กันไม่ให้คนนอกเข้าครับเออนะฮะ